คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเริ่มต้นเดือนใหม่

ฝนยังคงตกในหลายพื้นที่คลื่นยังคงแรงนะครับ
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนก่อนหน้านี้เจอฝนตกฝนฟ้าขนองหลายจุด

หลังจากนี้เป็นอย่างไรและสภาพอากาศตลอดเดือนมีนาคมนี้
ต้องระวังอะไรกันบ้างมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางหลายคนบ่นระอุเหลือเกินนะครับ

วันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาอุณหภูมินั้น
ลุ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่า
จะมีอากาศเย็นมาดับร้อนได้บ้างบางพื้นที่
พื้นที่สีเขียวช่วงเช้าครับจะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบน
แต่ว่าใกล้ทะเลยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวอยู่

การว่าพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
จับตาครับในช่วงเช้าของวันศุกร์
สังเกตพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว

ปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

มีลุ้นว่าเราอาจจะได้สัมผัสอุณหภูมิ
อยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียตในเช้าวันศุกร์นะครับ
ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแน่นอนครับ
จากเรื่องของอุณหภูมิแล้วเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ก่อนหน้านี้สร้างความเสียหายหลายจุดเหลือเกิน
หลังจากนี้คำนวณไปสองวันพบว่า
ฟ้าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางค่อนข้างโปร่งนะครับ
การเกิดฝนฟ้าขนองก็แทบจะไม่มี
แต่ว่าในบริเวณทางตอนล่างครับยังคงต้องระวังกันอยู่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาคใต้
แล้วก็บริเวณทางตอนล่างฝนยังคงตกต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวม สองถึงสาม วันนี้นะครับ
ทีนี้มาดูภาพรวมการคาดการณ์ตลอดเดือนมีนาคมครับ
พบว่าในช่วงแรกบริเวณทางตอนบนนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นอยู่
แบบนี้เองก็จะทำให้ช่วงเช้าและช่วงค่ำ
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นเป็นช่วงนะครับ
แต่ว่าช่วงกลางวันครับแดดร้อนที่สำคัญนะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังครึ่งหลังครับ
ต้องระวังเตรียมตัวรับความร้อนดีครับ

หย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
ก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าว
และที่สำคัญนั้นก็อาจจะเหนียวนำให้เกิดพายุ

อุณหภูมินั้นก็จะพุ่งทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป

ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ